คือเพื่อนบ้านก็แจ้งตำรวจนะครับว่าบ้านข้างมีพ่อลูกอาศัยอยู่ด้วยกัน
ตัวลูกชายเนี่ยน่าจะเมาเหล้าเมายา แล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อชกต่อยพ่อนะครับ ค่ะ

แต่ทีนี้พอตำรวจไประงับเหตุไปควบคุมตัวลูกชายของบ้านนี้
ผู้เป็นพ่อปกป้องลูกคุณไอ้ตาที่บวมที่เขียวผมล้มเอง
แล้วก็ลูกไม่ได้จุดไฟเผาบ้านเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูตอนที่ผู้เป็นพ่อเห็นใจลูกแล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
ดูตาดิว่าไม่ได้ชกจริงเหรอลูกไม่ได้ชกเหรอ อันนี้ไม่ได้ล้มหรอก ถ้าล้มถ้าล้มหน้าต้องแตกสิ ไม่ได้ชก ล้มล้ม พ่อเขาเขายืนยันเขายืนยันว่าเขาลื่นล้มกรณีที่หน้าหน้าเขาเจ็บแล้วก็ ไฟไหม้เขาก็ยืนยันว่าลูกชายเขาสูบบุหรี่
ก็เบื้องต้นก็น่าจะได้แค่เอาไปตรวจสอบก่อนว่า
เป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงไหมอะไรวัน
ทีนี้ตำรวจก็ปวดขมับเหมือนกัน

ในเมื่อผู้เป็นพ่อเขาเหมือนเห็นใจลูก
แล้วก็บอกว่าไม่ได้โดนลูกชายทำร้ายนะฮะ
นี่ครับคำยืนยันจากปากของพ่อ

แล้วก็ไอ้ตาบวมตาเขียวเนี่ยเพราะพ่อลื่นล้ม
แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่เชื่อไหมเจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อหรอก
บอกคุณตาคุณตาจะลื่นล้มแล้วตาบวมได้ยังไง
ตาเขียวแบบนี้มันเหมือนถูกชกนะฮะ
เพราะถ้าลื่นล้มมันอาจจะมีแผลมีแผลแตกอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้ครับตำรวจบอกว่าก็หมดหนทางเหมือนกัน

คงต้องรอผลตรวจจากคุณหมออีกที
ว่าผู้ก่อเหตุป่วยทางจิตเวทหรือไม่นะครับ
คือเหตุการณ์นี้สายตรวจของสพเมืองชมบุรีได้รับแจ้ง
ว่ามีคนเผาบ้านคลุ้มคลั่งอารวาส

พบนายเอกนามสมมุตินะอยู่ในบ้าน
บ้านนี้เป็นอาคารพาณิชย์ในซอยเขาน้อยหมู่เจ็ด
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรีนะครับ

ไปนั่งบนรถสายตรวจแล้วก็สอบถาม
นายเอกพูดจาก็จับใจความได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วฮะ

แล้วก็เขาบอกว่าเขายอมรับเป็นคนจุดไฟแชคเอง
แต่ไฟมันไม่ได้ติดนะผมสูบบุหรี่นะฮะ

ในขณะที่นายชาติอายุหกสิบสามปีผู้เป็นพ่อ
ซึ่งอยู่ในสภาพใบหน้าฟกช้ำเบ้าตาซ้ายเขียวคล้ำเลยนะฮะ
เผยบอกว่าลูกไม่ได้ทำร้ายผมแต่ผมล้มกระแทกพื้นบ้าน
แต่ทีนี้ครับตำรวจก็ไปสอบปากคำชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกแบบนี้ชาวบ้านบอกบ้านนี้
ลูกชายชอบทำร้ายพ่อและนายเอกเป็นคนต่อยพ่อของเขาเอง
แต่น่าจะพ่อไม่น่าจะเอาความนะครับ
หลายคนก็พูดว่าเอือมละอากับพฤติกรรมของนายเอกมากนะครับ
ซึ่งถ้านายเอกป่วยจริงก็ควรจะรักษาให้หาย
ไม่ใช่ทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนเพราะว่าโชคยังดีนะ
ที่จุดไฟแล้วมันไม่ไหม้ไม่บานปลาย
ไม่ทำให้บ้านคนอื่นเขาถูกเผาไปด้วยนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าบางวันไม่ได้หลับได้นอนเลย
เพราะว่านายเอกส่งเสียงโวยวาย
ทุบฝาบ้านทุบหน้าบ้านจนพังเสียหาย
ของพังไปหมดเลยนะครับก็เลยวอนให้ตำรวจเนี่ยนำตัวไปรักษาให้หายแล้วก็ชาวบ้านก็เห็นใจผู้เป็นพ่อของนายเอกด้วยแล้วก็เชื่อว่าผู้เป็นพ่อของนายเอกเนี่ยก็โดนนายเอกหรือว่าลูกชายเนี่ยทำร้ายร่างกายร่างกาย
แต่พ่อรักลูกแล้วก็ปกป้องลูกนะครับ
ค่ะนี่คือลูกนะทำร้ายพ่อ